กินข้าวแกงกันเลยแล้วกันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอพาไปปักหมุดกันก่อน
ไปกันเลยที่จังหวัดสุรินทร์นะคะร้านข้าวแกงร้านนี้ที่จะพาไปนะ
คุณผู้ชมเป็นร้านข้าวแกงแบบเตาถ่านมีอาหารพื้นเมืองแบบโบราณ
อาหารข้าวแกงแบบโบราณโบราณอะมันหาทานได้ยากแล้วนะคะ
แล้วก็ขายมานานกว่าสามสิบปีแล้วด้วยลูกค้านี่ติดอกติดใจเลยแหละโอ้โห
ร้านข้าวแกงที่ว่านี้คือร้านวิไลโภชนาตั้งอยู่บริเวณห้าแยก
โรงพยาบาลสุรินตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เจ้าของร้านก็คือสองสามีภรรยานายรวมพลทานสูงเนินอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
และนางวิลัยทานสูงเนินอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเหมือนกันนะคะ
ต่อสู้ชีวิตค่ะขายข้าวแกงราคาย่อมเยาว์มานานกว่าสามสิบปีแล้วนะคะ
โดยแต่ละวันเนี่ยค่ะสองสามีภรรยาคู่นี้จะออกไปจ่ายตลาดเองทุกวันเลยนะคุณผู้ชม
เพื่อที่จะคัดสรรวัตถุดิบมาทำสารพัดเมนูแบบนี้นะคะ
และที่สำคัญคือเขาทำจากเตาถ่าน
ถ่านที่ใช้เนี่ยยังต้องมีการคัดเลือกเลือกซื้อถ่านที่มันแบบคุณภาพดีมาทำเลย
เริ่มจากทำแกงหม้อเล็ก

จนถึงถุงละสามสิบบาท

ราดแกงอย่างเดียวสามสิบสองอย่างสามสิบห้า

นี่คือทำอาหารมาขายมากี่ปีนะสามสิบปีค่ะ

ดูไม่แบบไม่ดูเหมือนผู้สูงวัยเลยนะยังดูหนุ่มดูสาวอยู่เลย

เพราะว่าไปจ่ายตลาดเองแล้วก็ทำอาหารเองด้วยนะคะ

เมนูในร้านนี้ก็มีหลากหลายเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นแกงปลาดุกใส่ใบอีออม
เป็นแกงโบราณนะแกงเผือกปลาสด
แกงพลือแกงเผือกปลาสด
ใช่แต่คุณชนะไม่ต้องเผือกนะคะ

แกงเผือกอันนี้อะไรไข่พะโลโบราณ
ไข่พะโล้ เออน่าทานไหมมีแกงเรียงด้วย

ใช่เป็นแกงเผือกปลาสดนะฮะแล้วก็
อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมก็คืออาหารพื้นเมืองยอดนิยมเลย
เขาเรียกเมนูนี้ว่าสลอตราว
นี่แหละเป็นแกงเผือกแบบโบราณนะคะ
คือแกงสลอตราวเนี่ยนะรสชาติจริงแล้วมันจะมีแบบ
สจืดหน่อยไม่ได้แบบออกเผ็ดมากจัดมากเท่าไหร่
แล้วก็มีปลาเป็นส่วนประกอบด้วย
คือบางที่เขารับประทานแบบเดียวไม่ต้องทานกับข้าวนะ
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยเพราะว่าในนั้นมันมีเผือกอยู่แล้ว
มีเผือกก็คือเหมือนมีคาร์โบไฮเดตอยู่แล้วแบบนี้
แต่ว่าบางคนก็นิยมทานเป็นกับข้าวก็มี
แล้วแต่ชอบเนอะแต่ว่าดูแล้วนี่คือ

ใช่นึกถึงอีกหนึ่งเมนูที่เป็นเมนูของจีน
หัวปลาต้มเผือก นี่ก็อร่อยเหมือนกัน ใช่

สามจาน ต้องไปกินที่สุรินทร์แล้วล่ะ

พูดถึงเรื่องของกินเนี่ยนะก็ถามหาข้าวกันให้วุ่นเลย